คุณผู้ชมคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
โพสต์เรื่องราวของคุณปู่วัยแปดสิบสองเอาไว้นะคะ
ว่าถูกพนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ฉุดกระชากขณะที่ย้ายเปรย์ค่ะ
ทำให้ผิวหนังของคุณปู่เนี่ยนะคะมีแผลยาวประมาณสักสองนิ้ว
ญาติญาติก็เลยไม่พอใจก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ในแพทย์จรัสสิงแก้วผู้มนุยการโรงพยาบาลสารพีออกมายอมรับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานก็คือคุณปู่อายุแปดสิบสองนะคะ
เป็นผู้ป่วยประจำของโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ
ก็ต้องส่งต่อจากห้องรวมไปห้องพิเศษ
แต่ระหว่างเคลื่อนย้ายปรากฏว่าพนักงานเปรย์เคลื่อนย้ายด้วยการดึง
ทำให้มีแผลนะคะญาติญาติก็ไม่พอใจ
ผู้บริการก็เลยบอกว่าพอเห็นเรื่องนี้แชร์อยู่ในโลกโซเชียล
ก็ไปถามข้อที่จริงแล้วแล้วก็พร้อมที่จะดูแลรับผิดชอบคุณปู่
ตอนนี้นะคะก็ให้เข้าพักในห้องพิเศษโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
แล้วก็ให้แพทย์พยาบาลดูแลอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมครับ ให้ไปทำงาน ที่โรงพยาบาลสาขานะครับ
ที่อยู่จากห่างจากโรงพยาบาลสรพีเนี่ยไปห้ากิโลเมตรนะครับ
ไม่ให้มาเกี่ยวข้องกับงานบริการที่ต้องสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยอีก
ตามคำร้องขอของญาติผู้ป่วย
ก็คือจากพนักงานเวรเปรย์อย่างนี้ค่ะก็ให้ไปทำสวน
ทำสวนเลยนะฮะนี่นะฮะวันที่สิบสี่ธันวาคมเนี่ยจะสอบสวนเรื่องนี้อีกครั้ง
เพื่อดูว่าสาเหตุที่ทำรุนแรงมาจากอะไรหากมีความผิดก็ต้องลงโทษ
เคยมีเรื่องมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับซึ่งก็ได้มีการตักเตือนไปแล้ว
ก็คิดว่าครั้งนี้เดี๋ยววันราชการคือวันจันทร์
ก็จะรีบมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินการต่อไป
แต่เบื้องต้นให้ย้ายจากงานเมื่องานไปออกไปก่อน

ก็ญาติญาติเขาก็เป็นห่วงเนื่องจากผู้สูงอายุฮะพวกแผลติดเชื้ออะไรพวกนี้มันง่ายนะครับ
นี้ครับ ผมจะค่อยเอาลูกญาติกำหันกำนี่เนอะ ครับอันนี้อันนี้ผมจะไปปรับปรุงแก้ตัวนะครับแม่ครับ แม่ว่าถ้าจะรัก เนี่ยอะเราจะสอนอะ ครับ แต่ว่าคือทำงานกลุ่มนี้เพราะว่าเขา ก็ลักษณะแบบนี้นะฮะที่ไปขอโทษนะครับ
หลานแล้วก็ลูกสาวของคุณตาผู้ป่วยนะครับ
บอกว่าตอนนี้พนักงานคนนี้เนี่ยมาขอโทษแล้วแต่ยืนยันว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยใช้กำลังฉุดกระชากคุณตาอย่างรุนแรงจริง
ตอนนั้นตาก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ไม่หยุดกระชากแขนเพื่อย้ายเปรย์จนเกิดบาดแผลนะครับ
ตอนนั้นก็ไม่พอใจมากนะฮะก็ขอให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยสั่งย้ายพนักงานคนนี้ให้พ้นหน้าที่
เพราะถือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับการทำหน้าที่แล้วป้องกันไม่ให้ไปก่อเหตุกับใครอีกนะฮะ ค่ะ
เดี๋ยววันที่สิบสี่นะครับที่จะมีการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนกันนะ
คือทางญาติญาติเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ก็พอใจนั่นแหละนะที่มีการสั่งย้ายเบื้องต้นนะครับ
ถ้ามีการย้ายถาวรเนี่ยถึงจะลบโพสต์ออกเขาบอกอย่างนี้นะครับ